คุณผู้ชมคะเข้าไปดูคลิปใน เฟซบุ๊ก
มีคนเขาลงคลิปเป็นผู้หญิงถ่ายคลิปเอาไว้ได้

ใครเจอช่วยใช้หนังยางดีดหนอนมาหน่อย
เหตุการณ์นี้คืออะไรรู้ไหม

ป้ายรถเมย์รวมถึงถนนสุขุมวิทย

ที่เขาถ่ายเอาไว้ได้เนี่ยเป็นยังไงนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชม เหตุการณ์เนี้ย ครับ
ถนนศรีนครินตรงตีนสะพานลอยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็คลิปนี้ความยาวประมาณสักหนึ่งนาทีกับครึ่งนะคะ
ก็มีผู้ชายคนนี้เขามายืนโชว์ของลับให้ดู
ตอนเย็นประมาณห้าโมงเย็นนะคะเวลาเลิกงานเลย

แต่เขามาทำอย่างในคลิปนี้เท่านั้นไม่พอนะ

คือโบกมือเรียกให้ดูค่ะ

คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลย
แถวนั้นเขาก็จะมีพวกพนักงานห้างบ้าง

จะรอเข้ากะบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ

ทีนี้เขาบอกว่าผู้เสียหายเนี่ยนะคือเขาเจอใช่ไหม

แล้วน้องเขาเดินมาถามอะค่ะ
คนที่เห็นเหมือนกันเนี่ยนะพี่เห็นอะไรหรือเปล่า
แล้วก็ช่วยกันโทรแจ้ง หนึ่งเก้า
ให้เจ้าหน้าที่จัดสายตรวจมาดูแลหน่อยนะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่า
มีคนบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาไปก่อเหตุแบบนี้หลายสถานที่

แล้วก็ลงท้ายไว้แบบนี้ว่าอยากฝากโรงพักสำรงเหนือ
จัดตำรวจมาดูแลความปลอดภัยบ้างก็ดีนะคะ

ตำรวจเข้าไปสอดส่องดูแลด้วยนะคะ ครับ